มีคนไปเห็นคุณยายคนหนึ่งพาหลานสี่คนไปนั่งตากแดด

หาทางออกไม่ได้ก็เลยมานั่งตากแดดแบบนี้
คนก็กลัวว่าคุณยายจะพาหลานคิดสั้นกระโดดน้ำตาย

ก็เป็นภาพของยายกับหลาน
รวมแล้วห้าชีวิตคุณยายหนึ่งหลานสี่นะครับ
ไปนั่งตากแดดอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำชีที่จังหวัดมหาศาลคาม

ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาเอาเสือไปนั่งอยู่

แล้วก็มีพลเมืองดีเขาไปเห็นพอดีถ่ายภาพนี้ลงเฟซบุ๊กมหาสารคามช่วยกันนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะ
ตัวผู้โพสต์เนี่ยเป็นคนเขาบอกว่าเขาชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
เขาขับรถผ่านตรงสะพานข้ามแม่น้ำชีพอดี
ภาพที่เห็นคือคุณยายคนหนึ่งกับหลานสี่คนนั่งตากแดดอยู่กลางสะพาน
มันไม่มีเหตุผลกลใดที่คนจะมานั่งตากแดดหรอก

ทีนี้ใกล้กันเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันสีแดงคุณผู้ชมก็เห็นนะ

ตอนนั้นคิดว่าเอ๊ะรถคุณยายเสียหรือเปล่า
คนโพสต์เองแล้วก็มีพลเมืองดีคนเองก็จอดรถแล้วก็ไปถามคุณยายเป็นอะไรทำไมต้องมานั่งตากแดดกันกับหลานแบบนี้
ไปถามคุณยายบอกว่ายายเนี่ยขี่รถมากับหลานจากอำเภอกันธรวิชัยที่มหาศาลคาม
ไปคุยเรื่องของคดีความมาแต่ยายเนี่ยไม่ได้บอกว่าคดีอะไร
คือคนพยายามถามแต่คุณยายก็ไม่บอกบอกแต่เพียงว่ามันหมดหนทางไปแล้วยายหมดหนทางสู้แล้วมันคิดไม่ตกคิดไม่ออก
ก็เลยพาหลานสี่คนเนี่ยมานั่งตากแดดประชดชีวิตไหนก็ไม่มีหนทางแล้วก็นั่งตรงนี้แหละร้อนก็ร้อนอะไรแบบนี้นะฮะ
ผู้โพสต์เองก็ไม่ได้ถามขยี้ต่อกลัวคุณยายจะจะสะเทือนใจก็ไม่ได้ถามว่าเป็นเรื่องของคดีอะไรนะครับ
แต่คือเห็นแล้วเนี่ยก็สงสารเด็กสี่คนชุดนักเรียนเนี่ยต้องมานั่งตากแดดกับยายนะฮะแล้วก็หวั่นว่าคุณยายจะคิดสั้นหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกเดี๋ยวพาหลานกระโดดน้ำตายไปทำยังไงก็เลยต้องประสานตำรวจมาคุยแล้วก็หาทางออกให้คำแนะนำกันเรื่องของคดีความต่อไป
นี่ครับคุณผู้ชมเวลาคนเรานะโดยเฉพาะคนที่เขาไม่ค่อยมีเงินนะแล้วเวลาหมดหนทางเนี่ยมันก็แบบหาทางออกไม่ได้เนี่ยก็มืดแปดด้าน